ให้ไปดูที่พัทธลุงค่ะน้ำป่าทะลักเทือกเขาบรรทัศน์
ท่วมสะพานชาวบ้านติดค้าง
ติดค้างนานนับชั่วโมงค่ะกว่าจะที่
ข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จนะคะ
อยากให้ไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่พัทธลุงเนี่ยหนักเลย
ก็คือเทือกเขาบรรทัศน์ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าฝนตก
สะสมมานานหลายวันแล้วพอเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
มันนับน้ำไม่ไหวมันก็ส่งต่อมาด้านล่าง
นี่ค่ะกลายเป็นว่าน้ำตกต่างที่รับน้ำต่อจากเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
โอ้โหแดงขุ่นไหลเชี่ยวกรากแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้งดได้ก็งดนะคะ
จะไปเที่ยวตามน้ำตกต่างเนี่ย
หนักเลยสองอำเภอนะคะที่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็คือ
อำเภอกงหรากับอำเภอศรีนครินทร์นะคะ
อำเภอศรีนครินเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นไหมไหลเชี่ยวกรากแบบนี้
บริเวณน้ำตกโตนแพร่ทองน้ำตกเขาคราดนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะชาวบ้านเนี่ย
กว่าจะได้ข้ามสะพานมาจากอีกฝั่งเหนือมาอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงนี้ก็คือสะพานบ้านโตนนะคะ
สะพานข้ามคลองบ้านโตนเห็นไหม

ใช่กว่าจะรอให้ระดับน้ำลดลงนี่ลดลงแล้วนะ

คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยระดับน้ำสูงกว่านี้ก็ข้ามไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะคะกว่าจะข้ามได้นี่
แต่ถึงว่าน้ำลดแล้วก็ต้องระมัดระวังเห็นไหมคะ
ด้านล่างอะโอ้โหก็ยังไหลเชี่ยวนะ
ถ้าเกิดว่าพลาดตกลงไปเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ดูแลรับผิดชอบสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่า
ก็ต้องช่วยกันเก็บกิ่งไม้นี้ออกเห็นไหม
กิ่งไม้ที่มันถูกพัดพามาเนี่ยต้องช่วยกันเก็บกิ่งไม้ออกนะคะ
โดยเฉพาะน้ำตกตนแพร่ทอง ปีนี้จังหวัดพัทลุงเนี่ย
โดยเฉพาะพื้นที่ริมเขาบรรทัศน์เนี่ยฝนตกลงมาตลอดเลยนะคะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย
กำชับกำชาให้ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เพราะเกรงว่าน้ำป่าไหลลงมาช่วงนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำพอดี

ต้องติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวไหมคะช่วงนี้งดเล่นน้ำไปก่อนดีไหมคะ คือน้ำตกพวกนี้ปกติ
มันก็จะไม่ได้ไหลเชี่ยวแบบนี้เนาะพอมีน้ำป่าไหลลงมานี่โอ้โหเชี่ยวกราดเลยฮะ